ไปกันอย่างเอิกกระเริกเลยไปกันที่ฉะเชิงเซา
งานนามัศกาลหลวงพ่อโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บอกแบบนี้
เขามีนางฟ้าไปด้วยนางฟ้าที่ชื่อว่าอิงฟ้า
พี่ฟ้ามาสวยมากมาในชุดสีฟ้าด้วยคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปชมพี่ฟ้ามาเล่าก่อน
ปีนี้เขาจัดขึ้นเป็นปีที่หนึ่งร้อยสามสิบสองแล้ว
หนึ่งสามสองยังไม่จดอีกยังไม่จดอีก

แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยงามของอิงฟ้าวราหะกันหน่อยนะฮะ
เช้ามากนะงานเมื่อเช้าเนี่ยนะ
อิงฟ้าสดใสเหมือนเดิมค่ะวันนี้มาในชุดไทยเต็มยดเลย
มาขึ้นขบวนรถบุษบกค่ะตกแต่งไว้อย่างวิจิต
ช่างฝีมือหัตถสินอันสวยงาม
มีพญานาคาราชเทวราชาแห่งบาดานบางปะกงคุณผู้ชม
แล้วก็นาคสุรางคนางนาคเทวีค่ะ
ขบวนเนี่ยโอ้โหอลังการจริงส่วนชุดที่น้องอิงฟ้าแต่งวันนี้เขามีชื่อเรียกด้วยนะ
ชื่อชุดว่าพญานาคินีเทวีศรีปฐุมมา
เป็นเครื่องศิรพัตราพรที่วิจิตรงดงามมากคุณผู้ชม
มีดอกปฐุมชาติแล้วก็พากาพันธ์สีฟ้าตกแต่งอยู่บนตัวน้องด้วย
แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยดขนาดนี้ไม่ได้มาแค่โชว์สวยค่ะ
ไม้สมศักดิ์ศรีกับเป็นพิธีใหญ่ประจำจังหวัดเลยนะคะ
แล้วก็เป็นงานประจำปีของวัดหลวงพ่อโสธรด้วย
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวแปดริ้ว
อิงฟ้าก็ร่วมร่ายรำแล้วก็ขับขานเพลงแหล่ค่ะ
ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อโสธรด้วยไหม

ก็ต้องได้ฟังเสียงเพราะของน้องอิงฟ้ากันด้วยค่ะ

ปกติเนี่ยนักร้องส่วนใหญ่เขาจะไม่รับงานเช้านะ
เพราะอะไรเสียงมันยังไม่มา
อันนี้ใส่กับเสียงลูกแก้ว

มาอย่างนี้เลยเพราะจนขนลุกเอาจริง
แล้วงานนามัศกาลหลวงพ่อโสธรปีนี้ค่ะ
ฟ้าร่วมขบวนแห่แล้วก็ร้องแหล่ถึงสี่จุดสำคัญของเส้นทางด้วยกันนะ
บอกเลยว่าความฮอตของอิงฟ้าคุณค่ะนาทีนี้ยืนหนึ่งจริง
ตลอดเส้นทางขบวนคุณฟังดีนะ
ขบวนแห่เขาแห่กันหกกิโลเมตรนะ
ข้างทางคุณดูด้วยตาคุณเองเลยละกัน
แฟนคลับอิงฟ้าเพียบป้าย
โอ้โหไปเต็มอะแล้วก็พี่น้องในพื้นที่ก็เดินตามขบวนกันไปด้วย

กิโลเดินไปเพลินเหมือนไม่เหนื่อยเลยนะเพราะว่าอะไร
ดูความสวยของขบวนด้วยดูความสวยของอิงฟ้าด้วยนะฮะ
แล้วก็ความงดงามของขบวนแห่ปีนี้เขาจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการจริง
และอย่างที่บอกไปขบวนแห่ครั้งนี้อิงฟ้ามาทั้งแหล่มีทั้งรำ
งดงามอ่อนช้อยขนาดไหนชมภาพบรรยากาศอีกสักทีค่ะ
จริง

มาก็สวยรำก็สวยแหล่ก็เพราะขบวนก็ดีโอ้โห

คุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยนะบรรดา เอฟ ซี คนรักอิงฟ้าเนี่ย
อย่างที่บอกไปงานมันแห่กันตั้งแต่หกโมงเช้า
แต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยไปรอกันตั้งแต่ตีสามตีสี่เพื่ออะไรจับจองพื้นที่
จะได้เดินไปพร้อมกับขบวนบุญนี้ของอิงฟ้า
อยากอยู่ใกล้อะไรแบบนั้นใช่ไหมโอ้นะ
งานไทยแบบนี้ก็มีงานโกอินเตอร์เขาก็มี

แต่ว่าอันนี้เป็นงานแบบไทยมันถูกใจเรามากเลย